มาดูความเคลื่อนไหวของการชุมนุมของเครือข่ายจนะรักถิ่นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ชุมนุมกันมาตั้งแต่วันที่หกธันวาคม
วันนี้เป็นวันที่มวลชนรอคอยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรี
จะนำข้อเรียกร้องเข้าสู่ที่ประชุมหรือไม่
และจะมีผลการประชุมออกมาอย่างไร
ข้อเรียกร้องก็คือขอให้ชะลอแผนดำเนินโครงการนิคมอุตสาหกรรมจนะที่สงขลา
เพื่อรอขั้นตอนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายค่ะรองประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มาชี้แจงกับเครือข่ายถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ พี่น้องพอใจไหมครับ อาพอใจปรบมือหน่อยครับ ให้รอผลการผลการประเมินสิ่งแวด
ระดับยุทธศาสตร์ซะก่อน ให้เป็นที่ยุติซะก่อนก่อนดำเนินการต่อไป ทุกภาคส่วนด้วยนะครับ ก็คือรับฟังพี่น้องทุกเรื่อง ทั้งรัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องทุกเรื่อง นะครับ อันนี้คือ ทุกภาคส่วน ทั้งรัฐและเอกชน เอส อี เอ ก่อน
ร้องขอแทบจะทุกอย่าง
ผมเตือนเรื่องนี้หลายรอบแล้ว
แล้วคุณก็ยังเอาสิ่งที่พวกผมเตือนเนี่ยยัดเยียดมาให้เราอีก
คือสิ่งที่พวกคุณทำในขณะนี้เนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าของพวกเราเลย
หลักการสากลก็คือว่าในการประเมินผลกระทบระดับยุทธศาสตร์

ผมก็กำลังดูว่ากปทที่คุณพูดถึงมันอยู่ส่วนไหนของโครงสร้างทั้งหมด
ปรากฏว่าเป็นหน่วยจัดการหลัก
แบบนี้หมายความว่าไงครับแบบนี้หมายความว่า
ในกระบวนการประเมินผลกระทบทั้งหมดเนี่ย
มันจะนำไปสู่ความเอ็นเอียงตั้งแต่วิธีคิดของพวกคุณที่ตั้งกพทมาแล้ว
เนี่ยค่ะพอทางรองประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงว่ามติ
ของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กพตเป็นคนที่จะดำเนินงานต่อเป็นประธานในเรื่องนี้
ตัวแทนเครือข่ายจนะรักถิ่นเห็นว่ามติคอรมอไม่เป็นไปตามที่หารือกันเพราะการตั้ง
กพตมีพลเอกประวิทย์เป็นประธาน
และเป็นหน่วยงานกำกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

มันก็คือคู่ขัดแย้งกับชาวบ้านโดยตรง

ขอรอฟังมติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

สุดท้ายเมื่อช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ตัวแทนจากสำนักนายกรัฐมนตรี

เป็นร่างมติคอรมอมาเลย
มีการลงนามรับรองเรียบร้อยแล้วว่านี่คือเอกสารจริง

เครือข่ายก็เลยบอกว่าได้ข้อสรุปชัดเจนแล้ว รับได้ขอบคุณเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บข้าวเก็บของกลับกันตอนตีห้าครึ่งค่ะ ครับ ก็ลักษณะก็จะเหมือนกับ
มีการตั้งกรรมการขึ้นมาพูดคุยกันก่อน ใช่ค่ะ